ต่อเนื่องเรื่องของขโมยขโจนกันเลยนะคะ
คราวนี้เกิดขึ้นที่ร้านสวัสดิการวิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกอุดรธานีค่ะ
ได้ทั้งเงินสดได้ทั้งแบตเตอรี่เอาไป
แล้วโจรหัวขโมยรายนี้แสบมาก
คืนเดียวก่อเหตุซ้ำสองครั้งค่ะ
ย่ามใจมากสุดท้ายไม่รอดนะคะ
โดนจับตัวกล้องวงจรปิดภายในร้านจับภาพได้หมดเลย
เดี๋ยวนี้คุณ สี่ เค ชัดเจนมากหน้าตาเป็นยังไง
พฤติกรรมเป็นยังไงจับได้หมดนะคะ
คนร้ายเข้าไปงัดร้านสวัสดิการวิทยาลัยเทคนิคกาญจนาพิเศษอุดรธานี
ได้เงินไปคุณดูนะตรงนี้ ได้เงินไป สี่พัน บาท
แล้วไปเอาแบตเตอรี่รถบรรทุกหกล้อสองคันที่จอดไว้ในโรงรถข้างร้านสวัสดิการ
จำนวนสี่ลูกมูลค่าหนึ่งหมื่นสองพันบาทเอาไปด้วย
ทีนี้หลังเกิดเหตุอันนี้เป็นจังหวะที่เกิดเหตุนะคะ
ก็พยายามแล้วค่ะทุกวิถีทางมีอะไรบ้างล่ะ
อุปกรณ์การงัดแงะนั่นน่ะตำรวจรวบตัวได้นะคะ
พร้อมอุปกรณ์ที่เขาใช้ในการก่อเหตุ ผู้ชายคนนี้
ชื่อว่านายวัญชัยคำบูชาอายุยี่สิบห้าปี
จับกลุ่มได้พร้อมกับของกลางเป็นยาบ้าด้วยค่ะ
ยาบ้าสองเม็ดแล้วไปสืบประวัตินะ
พบว่าเคยถูกจับมาแล้วถึงสองครั้งในคดีลักทรัพย์
ล่าสุดเดือนก่อน นี่เดือนอะไร พฤษภา
พฤษภาเดือนที่แล้ว สิบ เจ็ดเมษาก็โดนจับแล้วนะ เออเม ษา เอ้า
แล้วได้รับการประกันตัวในชั้นศาลในวันถัดมาค่ะ
ก็มาก่อเหตุซ้ำอีกไม่ได้สำนึกอะไรเลยนะคะ
ทั้งที่ผู้ชายคนนี้เบนเจอร์เพศพอดี ยี่สิบห้า ปีในวันชัย
ที่ทำแบบนี้อีกครั้งหนึ่งเพราะมันมีความจำเป็นจริงคุณตำรวจ
เราก็ถามว่าจำเป็นยังไงไหนเล่าสิ
เขาบอกว่าทำไปเพราะโควิดสิบเก้าระบาดหนักไม่มีงานทำ

เอาล่ะก็เลยควบคุมตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหากันต่อไปนะคะ